สวัสดีครับสวัสดีคุณชนะค่ะสวัสดีครับคุณชิสา
มากัดไม่สะบัดกับเรา๒คนในครูกัดสะบัดมาเจอกันแบบนี้นะครับ
บ่ายสามครึ่งโอ้โหแดดกำลังดี คือบางทีเรากินอะไรอิ่มแล้วแดดแยงตานิดมันเคลิ้มเหมือนกันนะคุณผู้ชม
แต่เขาว่ากันว่าอากาศแบบนี้ก็ถือว่าดีนะ
ยังไง ดียังไง อากาศดี ดีนะที่ยังไม่ตาย โอ้โหร้อนจนเนี่ยยังไม่

ให้ใจร่มเข้าไว้คุณชนะใจร่มใจเย็นอะไรเนี่ย
ก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้แดดก็ร้อนก็ร้อนไป

มาคุยกันกับเรานะคะตลอดทั้งรายการเรารออ่านอยู่นะคะ
ส่วนวันนี้นะครับเรื่องราวข่าวสารของเรานั้นมันหลากหลายฮะ
มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามมาทั้งนั้นไปดูกันเลยในช่วงของ

เอ้าคุณผู้ชมผู้ชายคนนี้เกิดอาการคลุ้มคลั่ง
ปีนกำแพงแล้วโชว์โชว์โชว์อะไรงานนี้เดี๋ยวได้เรื่อง
นาทีระทึกครับเมื่อรถเมย์ฝ่าไฟแดง
มาปะทะกับรถจักรยานยนต์โอ้โห จะเป็นยังไงบ้างล่ะเนี่ย
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
คุณผู้ชมส่งข้อความมาแล้วปลอบใจผม
บอกว่าคุณชนะร้อนมากนักใช่ไหม
เดี๋ยวปลายเดือนรับรองคุณหนาวแน่
โอ้เพราะว่า โอ้ยค่าไฟมาโอ้ยหนาวเลย
ก็ช่วงนี้เปิดแอร์กันทุกคนอะผมว่านะ
อากาศมันร้อนนะคะก็ไม่เป็นไรคุณผู้ชมค่ะใครเนี่ย
ร้อนแค่ไหนก็คุยกับเราได้นะเผื่อบางทีอาจจะใจเย็นขึ้นมาก็ได้
เพราะว่าบางเรื่องบางข่าวมันร้อนกว่าเราอีก
อย่างเช่นข่าวนี้โอ้โหพ่อหนุ่มคนนี้ไม่รู้ไปโกรธใครมา
หรือว่าไปทำอะไรคุ้มคลั่งแล้วก็ปีนขึ้นไปบนกำแพง
โอ้ยแถมโชว์โชว์อะไรไปดูฮะ
บอกไม่ไป บอกว่าไม่ไปผมไม่ไปผมไม่ไปกูจะให้พรไปนั่งในสภาจะให้เขาด่า แฟนพระอุทาหรณ์ประชาชนเดือดร้อนเขาเจอพระผู้วาน

ไฟวับแวบวับแวบ แล้วคนมากันก็เยอะ เออ

ก็เลยโชว์ลูกคอร้องเพลงมันซะเลย
แล้วไม่ใช่แค่โชว์ลูกคอใช่ไหมล่ะคุณชนะ

ว้ายใหม่ที่ไหนอะ
อะไรก็ไม่รู้เล่นพกมาเอง
โอ้โหเนี่ยฮะท่าทางแบบนี้

ตำรวจแล้วก็กู้ภัยก็ทำอะไรไม่ได้ก็
แต่ยืนดูก่อนเดี๋ยวดูอาการก่อนดูซิว่า
จะร้องไปได้สักกี่บทเพลง เนี่ยฮะทั้งตำรวจแล้วก็กู้ภัยนะครับ ค่ะ
ก็เกลี้ยกล่อมผู้ชายคนนี้ก็เล่นปีนกำแพงขึ้นไป
กำแพงบ้านเนี่ยสูงประมาณเกือบเกือบสองเมตรอะ
ไม่เตี้ยนะบอกเลยว่าสูงนะ เจ็บนะ
สักพักบ่นพึ่มพำพึ่มพำอะไรก็ไม่รู้สำหรับผู้ชายคนนี้
แล้วก็ร้องเพลงด้วยสักพักโอ้ยโชว์ของลับให้ตำรวจกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยอีกต่างหาก
โอ้โหใช้เวลาอยู่นานครับประมาณสักครึ่งชั่วโมงฮะ
กว่าจะเกลี้ยกล่อมกันได้รู้เรื่องอะฮะ ไปถามญาติค่ะคุณชนะ
ญาติบอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยอายุห้าสิบสองปีนะเพิ่งจะพ้นโทษออกมาจากเรือนจำได้หนึ่งเดือนเท่านั้น
แต่วันเนี่ยไม่ยอมทำงานทำการเอาแต่เสพยาบ้าคุณชนะ
คุ้มคลั่งปีนขึ้นไปบนกำแพงนี่แหละ ญาติบอกอยากจะให้คุณตำรวจตรวจสารเสพติดหน่อย
แล้วก็พานำตัวไปดำเนินคดีเลยนะจะได้ไม่ต้องมาสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านแล้วก็คุณตำรวจแบบนี้อีกอะ
นี่ครับโอ้ยกลับบ้านไปนะพี่กู้ภัยคุณตำรวจเมื่อยคอกันเป็นแถวเลย
ยืนเงยหน้าดูอยู่พักไม่ยอมลงสักที
นี่ไงคนคุ้มคลั่งเขาอาจจะไม่รู้ตัวถูกไหมเพราะว่ายาเสพติดแท้เลยดูข่าวนี้แล้วก็ต้องดูลูกดูหลานให้ดี
อย่ายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดกันเลย อีกเรื่องหนึ่งค่ะเรื่องนี้เนี่ยโอ้โหเจ็บแทนหนุ่มคนนี้เพราะว่าไปเที่ยวอยู่ดี ดีที่สุดครับ
ปรากฏว่าตอนที่กำลังแยกย้ายกันเพื่อนหนีหมดตัวเองเหลือคนเดียวโดนรุมสิคะ

โอ้โหดูค่ะไม่รู้กี่
คนรุมคนเดียวเนี่ยค่ะ ทำร้ายร่างกายผู้บาดเจ็บที่เขาไม่มีทางต่อสู้นะคะ นั่นน่ะสิ
แล้วก็อธิบายเหตุการณ์ว่ามันเกิดขึ้นวันที่ สิบสอง มีนาคมวันเสาร์ที่ผ่านมานี่แหละ
ผู้บาดเจ็บและเพื่อนเนี่ยได้ไปเที่ยวที่เขื่อนภูสิงห์อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ
ระหว่างนั้นนะคะเพื่อนในกลุ่มกลับไปมีเรื่องไปมีการคำเหม็นกันกับอีกกลุ่มนึง
วัยรุ่นทางคู่อริเนี่ยก็เลยวิ่งยกพวกมาหา
แต่ปรากฏว่าคนอื่นวิ่งหนีกระเจิดกระเจิงไปหมด
ให้หนุ่มคนนี้คนที่โดนรุมเนี่ยเหลืออยู่คนเดียว
แล้วไอ้หนุ่มคนนี้ที่โดนรุมทำร้ายเนี่ย

แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ทำให้เขาบาดเจ็บสมองกระทบกระเทือนนะคะ
ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลคุณชนะ

ทำไมเป็นอย่างนั้น โอ้โหแบบนี้ยังจะคบกันได้ไหมเนี่ย
เอ้าคุณผู้ชมครับหลายคนเห็นคลิปนี้แล้ว
ก็มาแสดงความคิดเห็นเยอะแยะมากมายอย่างแรกแน่นอนฮะ
ตำหนิถึงพฤติกรรมสุดกลางของวัยรุ่นกลุ่มนี้ที่ไปทำร้ายคนที่ไม่มีทางสู้
แล้วอย่างนี้ยังเรียกร้องนะครับให้ทางเจ้าหน้าที่เอ้าในเมื่อคุณเห็นแล้วเนี่ย
เนี่ยหลักฐานชั้นดีมันชัดเจนมากว่าลุมทำร้ายกันแบบนี้
ไปตามจับเอามาดำเนินคดีให้ได้นะ
ได้ไหมต้องตามให้ได้แหละวงจรปิดต่าง
หรือว่าคลิปของผู้ที่เขาถ่ายเหตุการณ์เอาไว้ได้น่าจะเป็นหลักฐานได้
ไม่อย่างนั้นแล้วเดี๋ยวก็มีเหตุการณ์แบบนี้อีกนะคะ
เรื่องวัยรุ่นยกพวกรุมทำร้ายกันนี่เจอกันบ่อย
โดยเฉพาะเวลามีงานบุญงานประเพณีงานคอนเสิร์ต
ไม่เข้าใจจริงว่าทำไมทำเพื่ออะไรนะคะ
สุดท้ายมันก็ไม่ดีหรอกครับแล้วก็สุดท้ายก็
คนที่เดือดร้อนที่สุดผู้ปกครองต้องมาดูแลแล้วก็ต้องมาแก้ปัญหาให้

คุณผู้ชมครับเรื่องนี้ฮะมาฝากเตือนกันนะครับเป็นภัยที่แบบน่ากลัวมาก
ขึ้นรถเมย์อยู่ดีอยู่ดีก็ไปเจอกับชายคนหนึ่ง
ไม่ได้รู้จักไม่ได้มีเรื่องกันมาก่อนทำร้ายร่างกาย
เสร็จปั๊บก็วิ่งหนีไปเลยอะครับ
เนี่ย คุณผู้ชมลองคิดดูนะถ้าเป็นเราเอาสมมุติง่ายๆ อ้าว
ถ้าเป็นผมผม ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะ เออ ค่ะ

ปั๊บลงจากรถเมย์แล้วก็วิ่งหนีหายไปเลย

เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นบนรถเมย์ปรับอากาศสายแปดสิบ
ช่วงเวลาเกือบสักสี่ทุ่ม
โอ้โหเหตุเกิดเนี่ยเมื่อประมาณสักวันอาทิตย์ที่ผ่านมาคุณชิสา

คนที่โดนทำร้ายชื่อว่าน้องกัปตัน เนี่ยฮะเขาบอกว่านั่งอยู่บนรถเมย์เฉย ค่ะ
สายแปดศูนย์เนี่ย ก็ก็รอจะถึงป้ายของตัวเอง ค่ะ ก็นั่งปกติดูไม่มีอะไรนี่ค่ะ
แล้วดูผู้ก่อเหตุนะเขาเหมือนรอจังหวะเห็นว่าเนี่ยประตูเปิดแล้ว
เออ แล้วยังไง เตรียมตัวเลย เตรียมจะลงเหมือนกัน
ตัวจะลงแล้วก็ทำร้ายร่างกายเนี่ยครับนี่ค่ะโอ้โหโดนไปเต็มเต็มแบบนี้ฮะ
เขาวิ่งหนีไปในซอยเพชรเกษมแปดสิบเอ็ดนะคะ อย่างนี้ละกัน
ผู้ประกาศของเราครับพี่บุ๊กสืบคุณสืบสกุล
นี่เขาวีดีโอคอลไปคุยกับน้องคนนี้เลยนะ
ไปถามน้องกัปตันคนที่โดนทำร้ายน่ะ
น้องกัปตันเขาก็เล่าให้พี่บุ๊คของเราฟังนะครับว่า
ตัวเขานะเพิ่งเลิกงานจากร้านก๋วยเตี๋ยวเรือพระนคร
นี่จำชื่อไว้ได้ดีนะชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเรือพระนครนะ

จะเดินทางกลับบ้าน ก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรแต่พอมาถึงตรงที่เกิดเหตุอะ ค่ะ
โหสุดท้ายโดนทำร้ายร่างกายเฉยเลยอะครับ
เออคนขับรถเมย์เขาก็จอดรถอะนะคะ
แล้วก็ช่วยไล่ตามคนก่อเหตุแต่ไม่ทันเพราะเขาวิ่งไปไวจริง

แล้วถามว่าสาเหตุล่ะทำไมอะทำไมโดนถีบแบบนี้
นะคะน้องเขาบอกว่าคิดว่าเป็นเพราะว่าผู้ชายคนก่อเหตุ
เห็นตัวเองเนี่ยสวมชุดยูนิฟอร์มร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
โชว์ให้ดูนี่นะคะเป็นลักษณะเหมือนชุดเอี๊ยมอะนะคะแต่ว่าเป็นเอี๊ยมที่มันไม่ใช่เป็นสายผูก

น้องเขาตั้งข้อสังเกตเอาไว้ก่อนว่านี่เขาอาจจะคิดว่าผมเป็นนักเรียนช่าง
เหมือนคล้ายเสื้อช็อปไหมหรือยังไง
และมีการปักโลโก้ร้านที่อาจจะทำให้ดูเหมือนสัญลักษณ์สถาบัน
แต่นี่มันยูนิฟอร์มของทางร้าน
เป็นชุดของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือพระนครที่เขาบอก

น้องเขาย้ำด้วยนะว่าผมไม่เคยมีเรื่องกับใคร
ผมเป็นคนดีตั้งใจทำมาหากินไม่มีคู่อริที่ไหน

ผู้จัดการร้านและคุณแม่ก็พาไปแจ้งความกับตำรวจที่สอนอนน้องแขมนะคะ
ตัวคุณแม่นะครับแม่ของน้องกัปตันบอกว่า
ลูกชายเนี่ยทำงานพาร์ทไทม์ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือได้เพียงแค่ห้าวัน

ตัวคุณแม่นะเอานี้ต้องเข้าใจด้วยนะแม่เขาก็เป็นห่วงลูกเขาเนาะ
เขาก็เลี้ยงลูกเขามาอย่างดีแต่มาเจอคนร้ายมาทำแบบนี้
ยิ่งเห็นในคลิปเนี่ยยิ่งเจ็บใจ
โอ้โหแล้วทำไงรู้ไหมก็ไปแจ้งความแต่ว่าทางตำรวจบอกว่าไง
อันนี้ผมก็ไม่ได้มาตำนงตำหนิคุณตำรวจนะผมว่าเขาก็ทำเต็มที่
แต่คุณแม่บอกแบบนี้ว่าตำรวจที่เขารับแจ้งเหตุบอกคุณแม่
คุณแม่ไปหาคลิปเอาด้วยนะให้ไปหาเอง
คุณแม่ก็โอ้โหต้องไปติดต่อขอวงจรปิดจากทางอู่รถเมย์ค่ะนั่นไง
แต่คุณแม่ก็บอกว่าถ้าอย่างนี้ไม่พอต้องพึ่งโซเชียลแล้วเนี่ย
ก็คือมาโพสต์แล้วมีการแคปชั่นข้อความเอาไว้ยาวเหยียดเลย
โอ้โหแล้วยังไงรู้ไหมคุณชิสาพอมาโพสต์ไว้แบบนี้

นี่ไงก็เลยช่วยกันติดตามจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุมาเนี่ยนะคุณผู้ชม

เห็นผู้ชายคนก่อเหตุนั่งอยู่หน้าบ้าน
ก็เลยถ่ายคลิปส่งมาทางเฟซบุ๊คให้ดู
ไปดูกันเลยค่ะ นะว่ามึงอะเขานั่งอยู่เขาดีๆเขานั่งกำลังเขานั่งรถเมล์กลับบ้านเนี่ยมึงไปทำเขาเรื่องอะไร คิดมากคิดมากแล้วมึงไปทำเขาได้ยังไง เพราะอะไร คิดมากได้ยังไง อืม พาเดือดร้อนกี่รอบแล้ว พา รอบแล้วพี่

โอ้โหเอาเราก็ไม่ได้สนับสนุนเรื่องการใช้ความรุนแรงนะ

เขาเห็นผู้ชายคนนี้มันรูปร่างเหมือนคนในคลิปนั่นแหละ

เออแล้วก็พูดเหมือนกับลักษณะว่าเนี่ย

ก็สั่งสอนไปหลายหลายตุบตับอยู่เหมือนกัน

แล้วเมื่อคืนคุณผู้ชมก็แจ้งตำรวจให้มาจับกลุ่มตัวนะคะ

ก็เลยไปถามผู้ชายคนก่อเหตุด้วยตัวเองว่า
ทำไมทำไมถึงต้องมาทำร้ายกันด้วย

เขาก็ยกมือไหว้ขอโทษนะ

เมากัญชาแล้วก็จำผิด

คุณไปเห็นตรงไหนถึงคิดว่าเป็นอริเก่าของคุณ

บ้าแล้วน้องเขาไว้ทรงผมของเขาอย่างนั้น

ก็เป็นเหตุการณ์ที่น่ากลัวอันตรายนะเนี่ยเราไม่รู้นะนั่งรถเมย์กลับบ้านอยู่ดี
ใครจะไปรู้ว่าจะมีคนมาทำร้ายเราจะทำยังไงอะ
แล้วตอนนี้น้องเขาบอกว่ากลัวมากเลยนะ
ตัวคุณแม่เวลาจะไปส่งน้องทำงานเขาไม่ให้ขึ้นรถเมย์แล้วนะต้องพาไปส่งเองแล้ว
ไงทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปอีกนะค่าใช้จ่ายของเขาก็เยอะขึ้นอีก
น้องเพิ่งทำงานได้ห้าวันมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ดิฉันว่าก็หลอนอยู่
เพราะฉะนั้นก็ขอเตือนกันแล้วกันนะคะว่าใครก็ตามนะคะอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเลย
ไม่อยากให้ใครเกิดขึ้นกับใครหรอกนะคะแต่ว่าถ้าหากว่าไฟไหม้แล้วคุณผู้ชมลองคิดดูไหมเราจะ
คว้าอะไรก่อนอันดับแรก เออแต่ผู้ชาย โอ้ยของมีค่าจริง
คนนี้เขาคว้าอะไรไปดูคลิปค่ะ ไฟไหม้ไฟไหม้ นับออกมาไกลๆเจ้านะฮะมันมีแนวระเบิด แม่ไพ่เจ้ามาเบิ่งไฟไหม้บ้านตาแตกแม่ล่ะ โอ้ ย ไฟใหญ่ไฟใหญ่ไ ฟไหม้อะเห็นไหมนะ โอ้ ย เออ
ถืออะไรมาพ่อใหญ่ โอ้โห เนี่ยขวดเหล้าครับ โอ้โห
ไฟไหม้บ้านนะแต่ว่าถือขวดเหล้าออกมาแล้วเดินชิวสบายใจมาก
แล้วบอกคนแถวนั้นว่าอะไรอะว่า
เมียตายยังไม่เสียดายเท่าเหล้าหก
เดินออกมาอย่างนี้ไม่ได้นะ
คืออย่างนี้คุณผู้ชมเรื่องราวนี้มันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเจ้าของบ้านคนหนึ่ง
แล้วจะบอกคุณผู้ชมนะว่าเจ้าของบ้านนั่นแหละเป็นคนจุดไฟเผาบ้านตัวเอง

ก็เขาบอกว่าเขาอาจจะมีความผิดปกตินะของทางจิตประสาทนิดนึง
ไม่ใช่ทำครั้งแรกด้วยนะคุณชนะ
เออคือเคยทำมาก่อนหน้านี้ครั้งหนึ่งแต่ไม่สำเร็จนะ
มาก่อเหตุครั้งนี้เป็นครั้งที่สองปรากฏว่าเผาได้สำเร็จ
นะเพราะอะไรรู้ไหมดื่มเหล้าหนักนะคะทำให้มีอาการติดสุรา
แล้วก็มีผลต่อสมองประสาทเพี้ยนไปแล้วอะจุดไฟเผาบ้านไปซะเลย
มันก็เลยเป็นภาพอย่างนี้เดินออกมาจากบ้านที่กำลังลุกไหม้เลยนะ

ถ้าเล่าหกแล้วเสียใจแต่บ้านไหม้ปล่อยมัน
นี่คือเดี๋ยวนั้นเรามาเล่าให้ฟังก็ไม่ได้ว่าจะขำหรือว่าจะมาซ้ำเติมอะไรกัน
แต่เราจะบอกถึงพิษภัยและโทษของการดื่มสุราหรือยาเสพติดเห็นไหม
เราเล่ามาตั้งแต่ต้นมีเรื่องเกี่ยวกับพวกยาเสพติดทั้งนั้นเลย
แล้วเนี่ยค่ะไหม้เสียหายหมดเลยค่ะ
แบบนี้ ต้องเสียเงินเท่าไหร่อีก ค่ะ นั่นน่ะสิเออ

ครับเรื่องของอุบัติเหตุมาฝากเตือนกันบ้างนะครับ
เป็นเรื่องของผู้ที่ขับขี่รถจักรยานยนต์ขับขี่ไปชนท้ายรถเก๋งที่จอดนิ่งอะครับ
โอ้โห ล้มกลิ้งล้มหงายไม่เป็นท่าเลยคุณชิสาดูสิ
ดังโครมน่าตกใจมากคุณชนะ
รถเก่งเขาก็จอดอยู่เฉยนะมอเตอร์ไซค์มาถึงเหมือนสะกิดนิดนึงแล้วก็คว่ำไปแบบนี้
แล้วที่สำคัญที่สุดคืออะไรหมวกกันน็อกไม่ใส่ด้วยคุณชิสา
เนี่ยค่ะแต่ว่าก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะรถเก่งคันนี้จอดห่างจากฟุตบาทไปหรือเปล่า
แต่พูดถึงถ้าจอดห่างเข้าใจได้นะถ้าจอดห่างแต่คือมาแล้วคุณไม่เห็นเหรอ
คำถามคือคุณเบี่ยงออกหน่อยได้ไหมล่ะก็ไม่ได้มีรถที่ไหนมาเบียดซะหน่อย
ถ้าดูจากคลิปนี้นะเราก็เห็นว่ารถเก่งเขาก็พยายามจอดในในพื้นที่
พื้นที่ที่เขาให้จอดตรงนี้ถ้าเห็นเส้นสีขาวแบบนี้แสดงว่าจอดได้
เขาก็จอดอยู่ในพื้นที่ของเขาเนี่ยนะแต่มอเตอร์ไซค์มาอันนี้ไม่แน่ใจแล้ว
ก็คงต้องรอคุณตำรวจเขาดูอีกทีนึงว่าตกลงเมาไหมหรือง่วงหรือยังไงนะคะ
แต่ว่าอย่างน้อยก็คือลุกขึ้นมาได้คุณชนะดูสิ
แต่อย่างน้อยความเสียหายมันเกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวก็ว่ากันไปทางคดีเนาะ
ใช่ขอบคุณเฟซบุ๊กตะกรวดขับรถนำมาแชร์เป็นอุทาหรณ์ด้วยนะคะ
ผู้ใช้รถใช้ถนนก็คงทราบดีแหละว่าถ้าไปเจอไฟแดงก็ต้องหยุดก็ต้องจอด
แต่ถ้าเกิดฟื้นแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
โอ้โห รถเมย์ค่ะรถเมย์รถใหญ่นะคะ
มาจากฝั่งซ้ายซึ่งเป็นฝั่งที่ไฟแดงแล้ว

มาสวนกันพอดีเลย

คือผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเขียวที่แบบ
จะเขียวไหมหรือว่าเหลืออีกฝั่งนึง
มันเป็นไฟที่แบบปริ่มกำลังจะแดง
เป็นช่วงรอยต่อเนอะของของแต่ละฝั่ง
ปกติแล้วเนี่ยนะเวลาจอดไฟแดงถูกไหมคะ
ก่อนที่เราจะเป็นไฟเขียวเนี่ยฝั่งนู้นเนี่ย
เขายังคงแดงอยู่นะ
คือมันจะมีช่วงเวลาให้รถได้หยุดพอดีถูกไหมคะ
อันนี้เท่าที่ดูจากสถานการณ์เห็นไหมมอเตอร์ไซค์รีบออกตัว
ฝั่งนู้นก็เร่งใหญ่เชียจะไปให้พ้น
เป็นอย่างนั้นนะแต่ก็ไม่ได้ฟันทงนะฝั่งไหนอะไรยังไงนะ
แต่เราเตือนไงว่าถ้าเกิดจะเห็นแล้วว่าไฟแดงแน่จอดเถอะ
แล้วยิ่งรถใหญ่แบบนี้มันก็ควบคุมยากนะ
หรือบางครั้งอันนี้เพื่อความชัวร์นะ
ฝั่งเราไฟเขียวก็จริงเพิ่งจะไฟเขียวเลยเนี่ย
ดูให้ดีก่อน เออดูให้ดีก่อนก่อนที่จะออกไป รอแป๊บหนึ่ง ใช่ไหมคะ
เพราะฝั่งอีกฝั่งนึงเขาอาจจะยังไม่หยุดรถก็ได้นะ
เรื่องนี้กันบ้างยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วคุณชิสา
ผู้ชายอย่างเราบางทีไม่ต้องไปขอแล้วเจ้าสาวอะ
รอให้สาวเขามาขอเราดีกว่า
นี่ มาเป็นขบวน โอ้โห เดี๋ยว
นะ เจ้าบ่าวเจ้าบ่าวที่ต้องแห่ขันหมากมา
เปลี่ยนไปแล้วกลายเป็นเจ้าสาวซะแล้วเหรอคะ
ยุคนี้สมัยนี้ต้องแบบนี้ครับ
โอ้โหเจ้าสาวมาพร้อมกับขบวนขันหมาก
สินสอดทองมั่นมูลค่ารวมกว่าสิบสองล้าน

ต้องผ่านประตูเงินประตูทอง
ซึ่งก็ถูกกั้นโดยเพื่อนเจ้าบ่าว

ใช่ค่ะต้องผ่านด่านพิสูจน์รักแท้กันหน่อยแล้วนะ

คือดูแล้วก็เป็นเรื่องที่ดี
เป็นเรื่องดีแหละคนเขารักกันจะชายไปขอหญิงหญิงขอชาย

เจ้าสาวค่ะคือคุณพิชยาพานุมัยหรือคุณใบหลิว
นี่นะคะหอบสินสอดทองมั่นมูลค่ามหาศาล
มาสู่ขอนายพานุพงศ์เทพาจันพาจันทรักษ์นะคะ
คบกันมานานแปดปีคือฟันฝ่าอุปสรรคมาด้วยกัน
จนกระทั่งประสบความสำเร็จมีกิจการร้านอาหารในเมืองขอนแก่น
แล้วก็ยังมีธุรกิจอีกมากมายหลายอย่าง

เธอบอกว่าเธอเนี่ยโชคดีที่มีฝ่ายชาย
คอยช่วยเหลือเคียงข้างมาตลอด
แล้วก็รักกันมายาวนานก็เลยรู้สึกว่าเออ
ไม่เห็นจำเป็นจะต้องรอฝ่ายชายมาขอเลย
เราแสดงความรักไปสู่ขอเองเลยดีกว่า
นี่พอมาสู่ขอปุ๊บนะโอ้โหฝ่ายชายเขาก็โอเคแหละ
แต่อย่างนี้อยากจะรู้เรื่องสินสอดทองมั่นแล้ว

เขาบอกว่าเงินสดสองล้านเปย์ให้เลย
เครื่องเพชรและทองคำรวมมูลค่ากว่าห้าแสน

ก็จัดให้ผมจะบอกให้คันนี้สองล้านกว่านะครับ
ไม่ธรรมดาและที่สำคัญมาพร้อมกับบ้าน
และที่ดินอีกหนึ่งหลังราคา

มวลนี้คือเธอกับเจ้าบ่าวนั่นแหละที่ร่วมกันหามาได้ด้วย

ช่วงเวลาที่เจ้าสาวเขามาขอคุณ
ผมอยากรู้คุณพูดอะไรกับเจ้าสาว

แต่ไม่คิดว่าเขาจะรวดเร็วฉับไวขนาดนี้ครับ
ผมก็เลยอะจัดเลยครับจัดไป

ฉับไว จัดไปอยากให้ดู เฟซบุ๊ก เจ้าสาวนิดนึง เรื่องแต่งงานผมมาคุยกับเขาไว้ตั้งนานแล้วครับแต่คิดว่าเขาจะ คิดว่า

น่ารักในเฟซบุ๊คเขาว่าลงภาพอะไรไว้เยอะแยะมากมาย
นี่เห็นไหมนี่คือภาพบรรยากาศในการแต่งงานของเขา
ลองมงคลสมรสอย่างยิ่งใหญ่สวยงามยินดีด้วย

ข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยที่ทำข่าวว่าเขาเนี่ยไปขอผู้ชายแต่งงานเนี่ย อ๋อนี่ไง

แฟนเพจไทยรัฐออนไลน์เขานำเสนอข่าวนี้ก็เป็นที่ฮือฮาแหละนะ
ไม่เคยมีนี่ผู้หญิงไปสู่ขอแล้วสินสอดเยอะสิบสองล้านอีกต่างหาก
ก็คือชื่นชมความรักที่ทั้งคู่มีต่อกันแล้วก็มีทรัพย์สินมากมายยังไง
ก็ขอให้มีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยต่อไปนะคะ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียวช่วงหน้า
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน

ยุคนี้สมัยนี้เวลาเราเรียนเนี่ยนะเรียนออนไลน์เนี่ย
กลุ่มนักเรียนกลุ่มนี้เขาก็อัดคลิปลองกราบกันดู
ดูซิว่าจะกราบกันแล้วส่งคุณครูผ่านไม่ผ่านฮะ
ผ่านไม่ผ่านคุณชิ
เออถ้าไหว้เนี่ยดีสวยงามอ่อนช้อย

เสียงไม่ผ่านอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ผ่านเหมือนกัน
คือกลิ่นฮะ โอ้ยก็กราบกันห้าคนเนี่ยนะ
ก็ถ่ายคลิปไว้จะส่งให้คุณครูกราบสวยเลย
เออ กาบสวยดี
แต่กราบยังไงให้ได้ผายลมแพล็ดออกมาอย่างนั้นเล่า
ปุ๊ดเลยอะ ว่า แล้วคำถามเกิด ห้า
คนนี้ ใครตด ใคร ใครคือคนปล่อยเสียงปล่อยกิน เอาอยากให้ดูเบื้องหลังต่อมีเบื้องหลังอีกสักนิดหนึ่งแล้วกัน พอถ่ายกันเสร็จแล้ว เออ
เป็นยังไงรู้ไหมโอ้โหบอกเลยนะว่าวุ่นวาย
เป็นคนต้นเรื่องแต่สังเกตไม่ยาก
เขาก็มาแบบนิ่งเหมือนกัน เขาก็เนียนเหมือนกันใช่ไหมเอาแล้ว

เอางี้ละกันก็เป็นกำลังใจให้น้อง

ไม่เป็นไรมันมีเป็นเรื่องธรรมชาติ

แล้วติดตามรายการต่อไปวันนี้ลากันไปก่อน